ช่วงนี้เรามีคลิปภาพเหตุการณ์หนึ่งคลิปมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ
เมื่อคืนเวลาสักประมาณสามทุ่มกว่า
มีการนำบุคคลกลุ่มหนึ่งยี่สิบกว่าคนไปไว้ที่บ้านมิตรมัยตรีย่านอ่อนนุษย์
ก็ชาวบ้านก็บอกเอ๊ะเป็นคนที่ติดโควิดหรือเปล่า
ไปเฝ้าดูอาการไปกักตัวหรือเปล่าเขาก็ไม่สบายใจ
กลัวเอาเชื้อไปในพื้นที่ชาวบ้านก็ลุกฮือประท้วงขึ้นมา

เป็นโควิดหรือเปล่านะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสามทุ่มกว่า
ในชุมชนย่านอ่อนนุษย์ในซอยสุขภิบาลสอง
ออกไปเอาออกไปเขาจะไม่หลับไม่นอนเป็นโควิดหรือเปล่า
ตำรวจก็ต้องเข้าไปช่วยคลี่คลายสถานการณ์นะครับ
ทีมข่าวก็เดินทางไปคุยกันกับชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนสามทุ่มสี่สิบนะฮะ

ชาวบ้านเห็นว่าเอ๊ะมีรถหกล้อคันหนึ่ง

เอาคนมาจำนวนนึงไปส่งที่บ้านมิตรมัยตรีอ่อนนุษย์
เป็นที่พักของชุมชนสำหรับ
คนไร้บ้านของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
นะก่อนที่จะลงมา
แล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อพ่นแอลกอฮอล์ใส่กลุ่มคนกลุ่มนั้นด้วยนะ
ชาวบ้านก็เอ๊ะทำไมเอาคนมาแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อใส่คนกลุ่มนี้
เป็นกลุ่มเสี่ยงโควิดสิบเก้าหรือเปล่าล่ะ

ชาวบ้านไม่พอใจพากันลุกฮือไปรวมตัวขับไล่ออกไปจากพื้นที่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มกว่าจะมีการตกลงกันได้นู่นนะฮะ
ปลาไปตีสองชาวบ้านถึงยอมก็สี่ชั่วโมงกว่า
อืม
รังเกียจนะคะแต่ว่ามันต้องมาเป็นเวลาหรือว่าให้ชุมชน
รู้เพราะว่าแล้วคุณไม่ชี้แจงว่าคุณเอามายังไงมาจากไหนมาที่ไหนแล้ว
ตรงเนี้ยไม่ได้ชี้แจงกับลูกบ้านลูกบ้านเขาไม่ยอมอะ
จริงอยากให้เห็นอกเห็นใจกันนะคะลองลองให้ลูกบ้าน
แต่ละคนลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนในครอบครัวเรา
หรือเป็นเราอะแล้วโดนแบบนี้ ทำยังไงนะ
คุณทำยังไงอะ ก็ต้องอีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่

จะได้เข้าใจตรงกันว่าเขาเป็นคนไร้บ้าน
ไม่ได้เป็นคนติดเชื้ออะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ทีนี้ระหว่างที่ทีมข่าวคุยกับชาวบ้านอยู่
มีเจ้าหน้าที่บ้านมิตรมัยตรีออกมา
คุยทำความเข้าใจกับชาวบ้านพอดี
นี่ภาพนี้ฮะได้ภาพพอดี

สุดท้ายชาวบ้านสบายใจเข้าใจแล้ว
ยืนยันว่าคนที่ถูกส่งมาเมื่อคืนเนี่ย

ทุกคนเป็นคนไร้บ้าน

ตามข้างทงข้างทางเขาก็เลยเอามาที่นี่
เป็นหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคม

ก็เป็นคนเนี่ยฮะคนเร่ร่อนก็ว่าอย่างนั้นเถอะ
ทุกคนเนี่ยเขามีการตรวจคัดกรองมาแล้วจากแพทย์

แล้วก็ส่งมาต่อที่นี่ยืนยันไม่
ใช่เอากลุ่มเสี่ยงไปกักตัวโควิด๑๙

อย่างไรก็ตามเพื่อความสบายใจตอนนี้
เอาคนไร้บ้านยี่สิบสี่คนนั้นเนี่ย

ออกไปไว้ที่อื่นดีกว่าชาวบ้านจะได้แบบพอใจกัน
พร้อมกันมีการทำดำเนินการประสานงานกับกระทรวง
แล้วก็สำนักงานเขตต่างของประเวทด้วย

ตามภาพที่มีการเผยแพร่ในโซเชียลคือ
เอาคนเร่ร่อนคนไร้บ้านไร้ที่พึ่ง

ที่บ้านพักสี่แห่งคือบ้านมิตรมัยตรีอ่อนนุษย์

สร้างโอกาสปฐุมธานีเพื่อไม่ให้เขา
ออกไปอยู่ข้างนอกเขาก็เสี่ยงกับการติดเชื้อ
ความเดือบร้อนการแพร่ระบาดของโรคด้วยอยากให้
ชาวบ้านในชุมชนสบายใจแต่เหนือสิ่งอื่นใด
เจ้าที่ต้องไปชี้แจงกับชาวบ้านในพื้นที่
คนกลุ่มนี้เป็นคนเร่ร่อนไม่ใช่คนติดโควิดสิบเก้าด้วย